ประเด็นการเมืองร้อนๆค่ะ หลังจากที่นายแพทย์ธีรเกียรติเจริญเศรษฐศิลป์นะคะ
ได้เข้าชี้แจงแล้วก็ได้กล่าวคำขอโทษต่อนายกรัฐมนตรี
รวมทั้งพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณไปแล้วจากกรณีที่มีคลิปเสียง
ออกมาเป็นข่าวเรื่องของการวิพากษ์วิจารณ์กรณีนาฬิกาหรูเนี่ยนะคะ
ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจริงแล้วเรื่องราวจบลงจริงหรือไม่
แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นนี้สะท้อนอะไรออกมาได้บ้างนะคะ

สิ่งที่พูดนี้จริงฮะครับเขาถามผมก็อย่างที่บอกผมก็ยอมรับว่าผมพูด
แล้วก็ผมก็ถือว่า จากที่ฟัง จากคอมเมนต์ต่าง
ก็ถือว่า ผมก็มีส่วน ในการทำให้ มันเกิดเรื่องขึ้นมานะครับ
คือนายกก็นายกก็น่ารักนะครับนายกก็ถามผมว่า เกิดอะไรขึ้นนะครับ
ผมก็บรรยายให้ท่านฟัง แล้วก็ ผมก็บอกท่านเองว่าผมยังให้ความมั่นใจท่านอยู่
ถ้าท่านท่านให้ความมั่นใจผมนะครับว่าผมได้ร่วมงานกันมาถือเป็นคอรมอเดียวกันนะครับ

ควรจะมีความไว้วางใจซึ่งกันและกัน
เพราะฉะนั้นผมก็ขอโทษท่านนะครับที่ทำให้ท่านไม่สบายใจ
นี่คือคำชี้แจงจากนายแพทย์ธีรเกียรติเจริญเศรษฐศิลป์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
ที่วันนี้ต้องลาประชุมคณะรัฐมนตรีอย่างกระทันหัน
พร้อมยกเลิกภารกิจสำคัญทั้งหมดทันที
หากเป็นตัวเองถูกเปิดโปรงเรื่องนาฬิการูเพียงแค่เรือนเดียว
ก็พร้อมที่จะลาออกจากตำแหน่งแล้ว
ซึ่งหมอทีบอกว่าถือเป็นบทเรียนครั้งสำคัญ

แต่ยืนยันว่าไม่ได้มีแรงกดดันอะไรที่ทำให้รู้สึกท้อ

ยืนยันว่าคลิปเสียงที่ปรากฏเป็นข่าว

และเปิดเผยระหว่างนายแพทย์ธีรชัย
ส่วนผู้ที่ถูกพาดพิงเต็มอย่างพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
หลีกเลี่ยงที่จะให้ความเห็นใด

หลังจากที่นายกรัฐมนตรีรับเป็นกาวใจ
เรียกนายแพทย์ธีรเกียจมาชี้แจง
และให้ขอโทษขอโพยกับเจ้าตัวโดยตรง

ทางการเมืองทำให้นายแพทย์ธีรเกียรติ
ต้องตกเป็นจำเลยของคณะรัฐมนตรี

เลขาธิการองค์กรต่อต้านคอรัปชัน

ประชาชนส่วนใหญ่ให้กำลังใจ
และพร้อมจะยืนเคียงข้างในแพทย์ธีรเกียรติ

หรือแสดงความเห็นในเรื่องที่สังคมคลางแคลงใจ

คนที่เป็นผู้ใหญ่หรือเป็นผู้นำ

เป็นเป็นรัฐมนตรีหรือเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย

ก็ปฏิเสธที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้อง
ไม่ยอมทำในสิ่งที่จะเป็นแบบอย่าง

พูดถึงกรณีนาฬิกาเนี่ย
ก็มีความพยายามที่จะพิสูจน์กันทางกฎหมาย

สังคมไทยได้ตัดสินไปเรียบร้อยแล้วนะครับ

เพราะว่าในความเป็นจริง
ในวิถีปกติของผู้คนเนี่ย
อะไรเป็นอะไรเนี่ยคนไทยรู้ดีครับ
อกจากนี้นายมานะยังยอมรับด้วยว่า
มาตรฐานทางจริยธรรมขององค์กรภาครัฐ

ยังเป็นสิ่งที่จับต้องได้ยาก
เปรียบเทียบกับประเทศที่ได้คะแนนสูง

กับเรื่องคุณธรรมจริยธรรมเป็นสิ่งแรก ไม่เฉพาะแค่กฎหมายเท่านั้น ประเทศที่อยู่ในอันดับต้นๆเนี่ยเขาจะให้ความสำคัญทางด้านคุณธรรมจริยธรรมมาก ไม่ได้พูดกันแค่กฎหมายอย่างเดียว แต่อะไรที่มันขัดผลประโยชน์ของประชาชน อะไรที่มัน
ไม่เฉพาะแค่กฎหมายเท่านั้น
อบแล้วจะต้องออกมาขอโทษขอโพยมาชี้แจงให้ประชาชนเข้าใจนะครับ ซึ่งบ้านเราถึงวันนี้ยังไม่ใช่ครับ

รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์มองว่า ไม่ใช่เรื่องแปลกที่ต่างประเทศจะมีพัฒนาการด้านจริยธรรม
ที่สูงกว่าไทย เพราะในอดีตประเทศเหล่านี้เคย
ตั้งแต่เด็ก จึงทำให้พัฒนาการด้านจริยธรรมพัฒนาไปมาก
ส่วนการออกมาแสดงความคิดเห็นในเรื่องนาฬิการู
ของคนในรัฐบาลด้วยกันเองนายองค์อาจระบุว่า
สะท้อนถึงวุฒิภาวะของผู้พูด

แต่การพูดนี้จะหวังผลอะไรหรือไม่

แต่ที่แน่ได้สร้างรอยร้าวในรัฐบาล
ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเพิ่มขึ้นแล้ว ข่าวไทยรัฐทีวี